เด็กไทยเก่งไปเวทีคณิตศาสตร์โลก
ปรากฏว่าได้มาสองเหรียญทอง
ในสองเวทีเลยจากประเทศมาเลเซียและฮ่องกง
ทีนี้กลับมาก็ต้องมีการต้อนรับกันหน่อย
นี่แหละครับครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลพิศนุโลก
ต่างแสดงความยินดีกับเด็กหญิงอภิกันหล่อวานิชรัฐ
หรือว่าน้องใบเฟิร์นคนเก่งของเรา

ที่สร้างชื่อบนเวทีแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาติ
ได้สองรางวัลเป็นสองเหรียญทองในสองเวที
จากประเทศมาเลเซียและฮ่องกง
มีขบวนรำแห่ต้อนรับอย่างสนุกสนานด้วยความดีใจ

น้องใบเฟิร์นสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนจังหวัดและประเทศชาตินะครับ
ขบวนแห่ได้เดินทางไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

โดยมีทางด้านของรองพอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
รองประยุทธ์สุรเดชภัยบูล
กล่าวแสดงความยินดีแล้วก็มอบช่อดอกไม้ให้นะครับ
โดยผู้มนวยการโรงเรียนอนุบาลพิศนุโลกพอสุรินทร์มั่นประสงค์
ก็บอกว่าน้องใบเฟิร์นเลือกเรียนโปรแกรมวิทย์คณิต
เป็นนักเรียนที่มีความสามารถด้านคณิตศาสตร์เป็นพิเศษ
ฉายแววมาตั้งแต่อยู่ปหนึ่งแล้วคุณ

เพราะผลการเรียนอยู่ในระดับที่ดีมาก
และแถมยังนิสัยดีเป็นที่รักของเพื่อน

แต่พอมต้นเปลี่ยนไป

เป็นเด็กปกตินี่แต่น้องเขาเก่งมากนะครับ
ใบเฟิร์นบอกว่าหลังการเรียนนะคะ
หนูจะตั้งใจเรียนในห้องให้ดีนะคะ

อย่าเก็บความสงสัยไว้นะต้องกล้าคิดกล้าถามนะฮะ
แล้วก็จะกลับไปทบทวนที่บ้านอีกนะคะ
ส่วนตัวแล้วดีใจที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยมากค่ะ
แล้วก็คว้าเหรียญทองกลับมาได้แบบนี้

ภาคภูมิใจทั้งโรงเรียนสังคมและประเทศชาติ
และโตมาหนูอยากเป็นหมอค่ะ
นี่เด็กเก่งน่าส่งเสริมนะครับ

เด็กเก่งส่วนมากเขาก็อยากจะเป็นหมอกันนะ

แล้วบอกว่าไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเด็กในโรงเรียน
แค่ในกรุงเทพโรงเรียนใหญ่โรงเรียนดังเท่านั้นนะฮะ
เด็กต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้เขาเก่งมากนะครับ
ค่ะเป็นการกระจายความรู้ไปทั่วประเทศ
เสมอภาคกันแล้วนะคะสำหรับความรู้ตอนนี้นะคะ